วันนี้หลายคนเขาก็ให้ความสนใจประเด็นเรื่องของทรัพย์สินหนี้สิน
ของสอสอที่พ้นหน้าที่จากรัฐบาลชุดเก่าใช่ไหมคะ
เพราะวันนี้ปปชเริ่มเปิดหนึ่งร้อยรายชื่อแรก
เขาก็ไล่ดูกันคือจริงมันมีประเด็นเรื่องหนึ่งคือ
พอมันมีกรณีที่คุณพิทาถือหุ้นสื่อใช่ไหมคะ
เขาก็เลยไปตรวจสอบกันดูว่าเอ๊ะจริงแล้วเนี่ย
ตัวตึงสภาฉายาใหม่ล่าสุดของคุณชาดาไทเศษ
เขาก็มีการถือหุ้นสื่อเหมือนกันนี่นะ
แต่ไม่รู้ว่าณปัจจุบันนี้ยังถืออยู่หรือเปล่า
ก็เลยเดี๋ยวจะรอดูที่ปปชเปิดเผยทรัพย์สิน

มีนะคะยังมีหุ้นของบริษัทนี้อยู่

อื้อหือรวยสุดสงสัยจะเป็นร้อยเอกธรรมนัฐหรือเปล่า

สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ

เผยแพร่บัญชีแสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินของสสกรณีพ้นจากตำแหน่งค่ะ
ไปดูคุณชาดาไทเศษก่อนก็แล้วกันนะคะ
พ้นจากตำแหน่งสสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทย ยี่สิบ มีนาคม
คุณชาดาเนี่ยแจ้งข้อมูลสถานภาพหย่า
พร้อมบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายและรับรองโดยอุปการะเจ็ดคน
มีทรัพย์สิน หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท หนี้สิน หกแสนสามหมื่นแปดพัน กว่าบาท
สำหรับทรัพย์สินคุณชาดาประกอบไปด้วยอะไรบ้าง
เงินสดล้านห้าค่ะ เงินฝาก ยี่สิบ บัญชีกว่า สิบแปด ล้านบาท
เงินลงทุน จำนวนเงินรวมเนี่ยยี่สิบกว่าล้านประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ
หุ้นบริษัทไทยฟู้ดเน็ตเวิร์กทีวีอิงค์หนึ่งหน่วย
มูลค่า สามล้านสามแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาท อันเนี้ยคือบริษัทที่เขาพูดกันว่า
แบบนี้มันคือการถือหุ้นสื่อหรือเปล่า
แล้วก็ยังมีวัวสองร้อยสิบสี่ตัวสิบล้านกว่าบาท
ควายหนึ่งร้อยสามสิบสองตัวหกล้านกว่าบาทม้าอีกสองตัวสองแสนบาท
มีเงินให้กู้ยืมที่ไม่ได้ระบุจำนวนยอดกู้ยืมแต่ระบุผู้ให้ยืมค่ะ
ที่ดิน ห้าสิบเจ็ด แปลงส่วนใหญ่อยู่ในจังหวัดอุทัยธานีกว่า สี่สิบ ล้านบาท
โรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างห้าหลังสิบล้านกว่าบาท
รถยนต์ห้าคันมอเตอร์ไซค์เจ็ดคันสี่ล้านแปดแสนกว่าบาท
สิทธิและสัมปทานเป็นประกันชีวิตมูลค่ารวมกว่าเก้าล้านหกแสนบาท
ทรัพย์สินอื่นมูลค่ากว่า สี่สิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท
ทรัพย์สินที่ว่า หลักเป็นพวกพระเครื่อง
นะคะแล้วก็เหมือนคล้ายเครื่องรางของขลังเนี่ย
พระเครื่องสิบแปดองค์ตะกรุดหลวงพ่อเดิม
งาช้างพระเครื่องและตระกุดสร้อยคอ
ทองคำขาวสร้อยคอทองคำขาวจี้หยกแหวนหยก แหวนเพชร
มีนาฬิกายี่สิบสี่เรือนค่ะ เคยมีริชาร์ดมิลแต่ขายไปแล้วเมื่อวันที่ สิบแปด
ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มีปาเต๊ะฟิลิปสองเรือน
ได้มาปีหกห้าเรือนแรกสองล้านแปดเรือนที่สอง สองล้านเก้า
มีกระเป๋าเดินทางสิบเอ็ดใบมีอาวุธปืนยี่สิบสามกระบอก
ล้านสามแสนนะคะ คุณชาดาแจ้งว่ามีรายได้ต่อปีเนี่ย
กว่ายี่สิบแปดล้านบาทส่วนรายจ่ายต่อปีต่อปีเนี่ย
ประมาณสิบหกล้านบาทนะคะ คุณชาดาเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ปีภาษีที่ผ่านมาเนี่ยกว่า หก ล้านบาท เมื่อเปรียบเทียบทรัพย์สินที่แจ้งต่อปปช.
ก่อนรับตำแหน่งสส ยี่สิบห้าพฤษภาคมปีหกสอง ครับ
พบว่าหลังจากที่พ้นตำแหน่งสอสอแล้วเนี่ยคุณชาดามีทรัพย์สินรวมลดลงนะคะ
หกสิบล้านบาทเงินฝากเนี่ยลดลงไปกว่าสิบสี่ล้านบาท
แต่เงินลงทุนเพิ่มขึ้นกว่า สิบเจ็ด ล้านบาทค่ะ ส่วนทรัพย์สินของฝั่งก้าวไกล
กรณีพ้นจากตำแหน่ง ยี่สิบ มีนาคม หกหก ก็มีคนที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะ
ครับนายพิจารณ์ชาวพัฒนภงชาวพัฒนวงศ์นะคะ
สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลแล้วก็รองหัวหน้าพรรคกับนางอัจฉริยาคู่สมรสค่ะ
แจ้งมีทรัพย์สินรวมเนี่ยสองร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าสี่ล้านบาท
หนี้สิน หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า บาท
โดยเป็นทรัพย์สินของนายพิจารณ์เนี่ยกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านบาท
หนี้สินสี่หมื่นเจ็ดพันกว่าบาท
นายพิจารณ์แจ้งมีรายได้รวมต่อปีอยู่ที่ประมาณ หกสิบสาม ล้านบาทค่ะ
ในจำนวนนี้คือการขายที่ดินเมื่อปี หกสี่ มูลค่า สี่สิบสาม ล้านบาท
แล้วก็ขายที่ดินปี หกห้า มูลค่า สิบหกจุดแปด ล้านบาทนะคะ
นายพิจารณ์แจ้งครอบครองรถหรูหลายคัน
เบลลี่ ปอร์เช่ มอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์เดวิสัน เป็นต้น
ทรัพย์สินอื่นประมาณ สามสิบเจ็ดจุดแปดหนึ่ง ล้านบาท
เกือบทั้งหมดเป็นนาฬิกาข้อมือชายห้าสิบแปดเรือน
ปืนสองกระบอกมูลค่าสองแสนบาทค่ะ
ซึ่งเขาบอกว่าคุณพิจารณ์เนี่ยเป็นหนึ่งใน
ก่อนหน้านี้คุณพิจารณ์เป็นหนึ่งในแกนนำพักเก้าไกล

หนึ่งในนั้นก็คือพรรคชาติพัฒนากล้า
แล้วก็ถูกโจมตีว่าขัดกับอุดมการของพัก
แฮชแท็กมีกรไม่มีกู
และสุดท้ายก้าวไกลก็ต้องแถลงยุติเชิญร่วมรัฐบาลกันนะคะ

หมออ๋องนายปฏิวัติสันติพาดาสสพิษณุโลกก้าวไกล
ปัจจุบันเป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนะคะ
แจ้งข้อมูลพร้อมด้วยคู่สมรสคุณปียนุษย์
จดทะเบียนสมรส แปด ธันวาคม สองห้าห้าสี่ มีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย สองคน
ทรัพย์สินรวม สิบเอ็ดจุดแปดสาม ล้านบาทหนี้สินเป็นเงินกู้ธนาคาร สองล้านห้าแสนบาท
หมออ๋องมีทรัพย์สิน เก้าจุดสี่ห้า ล้านบาทหนี้สิน หนึ่งจุดหกเจ็ด ล้านบาท
ถ้าเทียบกับตอนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยหมออ๋องมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสามเจ็ด ล้านบาท
จากเดิมที่มีอยู่ แปดจุดศูนย์แปด ล้านบาท และมีหนี้สินเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหนึ่ง ล้านบาท
จากเดิม หนึ่งจุดสามหก ล้านบาทนะคะ
รังสิมันโรมค่ะ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลและโฆษกพรรค
จดทะเบียนสมรสกับอีวาน่าคูเนวาตินะคะวัย ยี่สิบหก ปีชาวอินโดนีเซีย
สิงหาคมปี หก สาม มีทรัพย์สินรวม สิบสามจุด สามแปดล้านบาท หนี้สินหกล้านหกแสนค่ะท่าน ผู้ที่อภิปราย ก่อนหน้า ฉะนั้น ครับ ให้โอกาสครับ
โดยรังสิมันโรมมีทรัพย์สิน แปดจุดศูนย์สี่ ล้านบาทหนี้สินหก หกล้านหกแสนบาทนะคะ
ทรัพย์สินที่มีอยู่ประกอบไปด้วยโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างในกรุงเทพหนึ่งหลัง สี่จุดเก้าห้า ล้านบาท
ทรัพย์สินอื่นๆทองคำแท่งกว่าหนึ่งกิโลกรัมเหรียญดิจิทัลเครื่องประดับมูลค่า สี่จุดศูนย์ห้า ล้านบาท
ที่ดินในกรุงเทพมูลค่า หนึ่งจุดเจ็ดสอง ล้านบาท ยานพาหนะหนึ่งคันมูลค่า แปดแสน บาท
ที่น่าสนใจคือรังสิมันต์โรมแจ้งว่ามีรายได้จากการขายภาพศิลปะ แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ขายหนังสือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยสามสิบห้า บาท รายได้จากงานมงคลสมรสหรือว่างานแต่งงาน อ่า
คือเงินใส่ซองอะเนาะหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันแปดร้อยสิบเอ็ดบาท
และรังสิมันโรมแจ้งหมายเหตุในรายจ่ายว่าชำระหนี้กยศ สี่หมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทหมดแล้ว
ถ้าเทียบกับตอนเข้ารับตำแหน่งรังสิมันโรมมีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบแปดล้านบาทนะคะ
จากเดิมมีอยู่ สองแสนสองหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทหนี้สินก็เพิ่มขึ้นกว่า หก ล้านบาทจากเดิมที่ สองแสนสองพัน
สามร้อยหกสิบ บาท สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลในฐานะรองหัวหน้าพรรคด้านเศรษฐกิจคุณสิริกัญญาตันสกุลค่ะ
แจ้งข้อมูลสถานภาพโสดมีทรัพย์สิน ห้าจุดสองเก้า ล้านบาท
หนี้สินเป็นเงินกู้จากสถาบันการเงิน สองจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท
ทรัพย์สินที่มีอยู่ประกอบไปด้วยโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างเป็นอาคารชุดหนึ่งยูนิตในกรุงเทพนะคะ
มูลค่า สามจุดหกเก้า ล้านบาท เงินลงทุนกว่า เก้าแสนบาท เงินฝาก สิบ บัญชีกว่า สี่แสนบาท
ถ้าเทียบกับเมื่อตอนเข้ารับตำแหน่งเนี่ยคุณสิริกัญญามีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเนี่ยเกือบแปดแสนนะคะ
จากเดิมที่ สี่จุดห้า ล้านบาท แล้วก็มีหนี้สินลดลงเกือบเจ็ดแสนค่ะ
จากเดิมก็คือ สองจุดหกเก้า ล้านบาท
ดูคนนี้ดีกว่าคนนี้ก็บอกว่าคนให้ความสนใจกันเยอะมากเลยค่ะ

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวพักพลังประชารัฐ
จะได้รับแต่งตั้งเป็นประธานผู้ประสานงานสสพรรคพลังประชารัฐนะคะ ครับ
ระบุสถานภาพสมรสกับนางอริสราพรมเผ่า
แล้วก็แจ้งว่าอยู่กินฉันสามีภรรยากับนางสาวธนพรศรีวิราชนะคะ
จากนี้แจ้งว่ามีบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายสองคน
และบุตรที่เกิดจากบิดามารดาที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส
แต่บีดารับรองโดยอุปการะเลี้ยงดูถึงห้าคนค่ะ
รวมทรัพย์สินของร้อยเอกธรรมนัฐพร้อมภรรยาทั้งสองคน
และบุตรที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ
ทรัพย์สินรวมกันทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท
เป็นทรัพย์สินของร้อยเอกธรรมนัฐคนเดียวเนี่ย
ประมาณแปดร้อยสองล้านบาทค่ะหนี้สินกว่าเจ็ดสิบหกล้านบาท
ทรัพย์สินที่น่าสนใจของร้อยเอกธรรมนัฐประกอบไปด้วย
เงินฝากสามสิบสามบัญชีเงินลงทุนที่ดินเจ็ดสิบเก้าแปลง
มีทั้งในสมุทรปราการปฐุมธานีนครปฐมลบบุรีกรุงเทพพยาว
มีโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างสิบเจ็ดรายการนะคะ
ในกรุงเทพพยาวนนทบุรีปทุมธานีอุบลราชธานีนนทบุรี

สินอื่นอื่นนะคะก็มีพระเครื่องพระสมเด็จบางขุนพรม
เบนจภาคีพิมพ์ปรกโพหนึ่งองค์ประเมินค่าไม่ได้
เหรียญปู่ทวดรุ่นที่หนึ่งประเมินค่าไม่ได้
นาฬิกาค่ะ Patek Philippe Rolex Panerai
แหวนเพชรพร้อมเรือนทองคำขาวสี่วงตั้งแต่สิบถึงยี่สิบกรัต
กำไรข้อมือคาเทียแหวนเพชรแหวนไพลินสิบห้ากรัฐ
แหวนหยกสิบห้ากรัฐปืนเจ็ดกระบอก
พอเปรียบเทียบการแจ้งบัญชีทรัพย์สินหลังจาก
พ้นตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กับครั้งล่าสุดนะคะ ร้อยเอกธรรมนัฐพร้อมกับภรรยาทั้งสองคน

มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นเกือบเกือบสามร้อยเก้าสิบสามล้านบาท
และมีหนี้สินรวมกันลดลงเกือบหนึ่งร้อยล้านบาทค่ะ
อ่านจนคอแห้งเลยนะคะเนี่ยโอ้โหทรัพย์สินแต่ละคน
คือแน่นอนว่าคนก็มีคำถามเรื่อง
หุ้นสื่อหรือเปล่าของคุณชาดาไทเศษใช่ไหม
ค่ะ เพราะว่าเพิ่งอภิปรายคุณพิธาไปด้วย ใช่ค่ะ
ในการโหวตเลือกนายกครั้งแรกนะฮะ
ท่านผู้ชมครับพอมีเรื่องหุ้นสื่อของคุณชาดาขึ้นมา
เป็นที่สงสัยว่าเอ๊ะตกลงอาจจะถือหุ้นสื่อหรือไม่ถือหุ้นสื่อ

เสียงเรียกหาคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะก็ดังขึ้นมาทันที
ว่าคุณเรืองไกรไปไหนเนี่ย เออจะร้องไหม ร้องไหม
จะไปฟ้องเขาบ้างไหมให้ตรวจสอบบ้างไหม
นี่นะฮะคุณชาดาไทเศษนะฮะสสอุทัยธานีพักภูมิใจไทย

ไล่เรียงไปว่ามีทรัพย์สินแบบไหนอย่างไรบ้าง
นี่ฮะที่มีคนออกมาบอกว่าอาจจะเป็นหุ้นสื่อหรือเปล่าค่ะ
ซึ่งหุ้นตรงนี้เนี่ย จะเป็นชื่อนายฟารุธไทยเศษลูกชายของคุณชาดานะ

คุณฟารุธเนี่ยเสียชีวิตไป

คุณชาดาก็เป็นผู้จัดการมรดกนะครับ
หุ้นตรงนี้มูลค่าหุ้น สามล้านเก้าหมื่นหกพัน บาท
จำนวน สองหมื่น หุ้นได้มาเมื่อวันที่ แปด กันยายนปี

ถามถึงคุณเรืองไกรเราก็เลยไปถามคุณเรืองไกรให้
คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ให้สัมภาษณ์กับเรานะฮะในประเด็นนี้เนี่ย
คุณเรืองไกรบอกนี่อรัชพร มันต่างจากกรณีของพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะ

แม่ไปหาชื่อบริษัทที่ถือหุ้นในกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหาไม่พบเลย

วัตถุประสงค์ไม่ได้เลย ดูรายชื่อผู้ถือครองหุ้นก็ไม่ได้
เวลานี้ข้อมูลยังไม่เพียงพอแต่ยืนยันว่าถ้าข้อมูลเพียงพอเนี่ย เดินหน้าตรวจสอบให้แน่
จะทำหน้าที่แน่นอนแต่ว่าข้อมูลผู้ถือหุ้นตอนนี้ปปชเปิดเผยมาแล้ว
เห็นว่าคุณชาดาถืออยู่หนึ่งหน่วยนะ
ค่ะคือตอนแรกที่มีคนไปขุดมาเนี่ยเขาบอกว่ามีอยู่สองหมื่นหุ้น

การจะกล่าวหาใครเนี่ยไม่ใช่นึกว่าคนนี้มีปั๊บเราก็ยื่นเลยอะไรเลย
แล้วโซเชียลก็บอกทำไมเรืองไกรไม่ยื่น

การแสวงหาข้อเท็จจริงเนี่ยเราต้องรู้ที่มาที่ไป นะครับ
แล้วสองแผ่นนี้ผมไม่ได้เอามาให้ผู้สื่อข่าวดู
ผมเซฟเข้าไฟล์เก็บในไฟล์ของ ชื่อคุณชาดา
แล้วผมย้อนไปดูนะครับ

คุณชาดาเพิ่งมายื่นเรื่องหุ้นเนี่ยเมื่อปีหกสอง
ตอนห้าเจ็ดไม่มีนะครับ
ทั้งทั้งที่ลูกลูกท่านเนี่ยเสียชีวิตก่อนนั้น
นี่นะฮะก็สิ่งที่คุณเรืองไกรให้สัมภาษณ์เอาไว้

คือสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปราม

ที่เปิดเผยทรัพย์สินหนี้สินในวันนี้
สสหนึ่งร้อยคนแรกใช่ไหม
แล้วมีของคุณชาดาด้วยเนี่ยนะครับ
มูลค่า สามล้านเก้าหมื่นหกพัน บาท

หุ้นนี้ได้รับมาจากลูกชายได้มานานแล้ว

ก็ได้มาในฐานะผู้จัดการมรดก
ไม่รู้ว่าเป็นหุ้นอะไรทำสื่อหรือไม่
แต่เท่าที่ทราบเนี่ยเป็นหุ้นร้านอาหาร
แล้วเหมือนกับมันมีการทำเคเบิ้ลในร้านอาหาร
ที่สำคัญคือหุ้นนี้มันไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย

อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับกรณีของนายพิธา

อ้าว เดี๋ยวคงต้องดูการตรวจสอบกันต่อไป

แต่อีกเรื่องหนึ่งวันนี้คุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะเนี่ย
ไปยื่นหนังสือถึงประธานรัฐสภานะฮะ ค่ะ

เพื่อให้พิจารณายับยั้งการเสนอชื่อนายพิธา
ให้โหวตนายกในครั้งที่สอง
โดยให้เหตุผลว่ายัตติชื่อนายพิธาเนี่ยมันถูกตีตกไปแล้ว

การที่แปดพักร่วมให้โอกาสนายพิธาอีกครั้งหนึ่ง
มันจะขัดข้อบังคับการประชุมรัฐสภา
แล้วคุณสมบัตินายพิธาเนี่ยกรกต.
ก็ส่งเรื่องไปยังสารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัยคุณสมบัติ
ในลักษณะต้องห้ามเรื่องการถือครองหุ้นสื่อ

ได้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง

แต่สารลำนูนวินิจฉัยว่าขาดสมาชิกภาพ
ประเทศชาติมันจะเดินไปต่อลำบากนะ
เพราะมันเป็นการกระทำที่มันขัดกับรัฐธรรมนูลทั้งนั้นเลย
ถ้าบอกว่ารอศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อน
แล้วระหว่างทางเนี่ยโหวตคุณพิธาเกินสามเจ็ด
แล้วสารวินิจฉัยไปแล้ว
กระบวนการทางรัฐสภาจะเดินต่อยังไง
ที่รองวิศนุขออนุญาตเอ่ยนามท่านเนี่ย
ท่านก็ห่วงกระบวนการนำกราบบังคมทูล

นะฮะเพราะฉะนั้นก็จำเป็นต้องมา
ทีนี้มันก็มีคำถามว่า

ประธานรัฐสภาท่านก็สามารถใช้อำนาจ
ในการพิจารณาวินิจฉัยได้ไหม

ประธานรัฐสภาไม่สามารถใช้อำนาจตัดสินใจเองได้นะครับ
ควรจะต้องรับฟังความคิดเห็นจากทางรองประธาน

ในฐานะประธานวุฒิสภาแล้วก็ฝ่ายกฎหมายของรัฐสภาด้วย

เดี๋ยวพรุ่งนี้รอดูว่าวิปสามฝ่ายเขาคุยกัน

หลังจากที่มีการตรวจสอบเรื่องของทรัพย์สินอะไรไปแล้วเนี่ย